เตือนเรื่องสภาพอากาศแบบนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วย
เพราะว่าหน้าฝนตอนนี้ยุงมาไข้เลือดออกก็มี
ดังนั้นสาธารณสุขจังหวัดสุราธานีตอนนี้เขานำโลชั่นนะคุณ
ให้มาทากันยุงให้กับนักท่องเที่ยว
เพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการช่วยป้องกันจากทางภาครัฐนะ
เอามาแจกเลยนะคะที่จังหวัดสุราธานี
ไปดูกันนะครับเพราะว่าโลชั่นที่นำมาทากันยุง
ให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่รอขึ้นเรือนะคุณ
เพื่อที่จะเดินทางไปเกาะสมุยเกาะพงันและเกาะเต่า
บอกว่าไหนก่อนจะไปเที่ยวมาทาก่อน

เพราะว่าตามเกาะนี่ใช่ว่ายุงจะบินไปไม่ถึงนะคะ

ถึงค่ะบินไปตามท้องทะเลขึ้นเรือไปนี่แหละ
ไปถึงแน่นอนนะคะซึ่งก็
นายแพทย์ขจรศักดิ์แก้วจำรัดนายแพทย์สาธารณสุขสุราษฎร์ธานี
เปิดเผยว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้นะ
มียอดผู้ป่วยน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมา
เนื่องจากมีการควบคุมอย่างต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน
ขณะเดียวกันได้นำโลชั่นกันยุงจำนวน หนึ่งหมื่น ซอง

แจกให้ที่ท่าเรือโดยสารของเอกชน สาม แห่งด้วยกัน
แต่เดี๋ยวชาวต่างชาติก็คงถามเหมือนกัน

ก็ทาซันแทนบางคนไม่ชอบอันใดก็ทาซันบล็อก

หรือว่าฉันจะทาโลชั่นกันยุงก่อนดีนะ เก็บไว้

เพราะว่าจะต้องออกไปปาร์ตี้

กลางวันก็ทากัน

คิดแทนเขาไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
ก็เป็นการคาดการณ์ประมาณนี้นะคะ
ซึ่งแผนนี้เป็นการรณรงค์ให้เกิดความตระหนัก
เกี่ยวกับเรื่องโรคภัยที่จะมาจากยุง

จะนำไปรณรงค์พื้นที่อื่นทั่วทั้งจังหวัดค่ะ

เขาอาจจะไม่ได้คิดมานะ บางที เออ ใช่
ไม่หรอกบางทีอยู่ต่างประเทศเมืองนอกไง

ไม่เห็นมียุงมานี่ตัวอะไรอย่างนี้นะ